สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ สวัสดีค่ะ
หลังจากการเสียชีวิตของคุณปอทฤษฎีสหวงษ์ที่คุณพ่อสงวนสหวงษ์ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะครับ
โดยได้เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ครอบครัวนั้นเข้มแข็งขึ้นมากครับ
หลังจากที่ได้รับกำลังใจแล้วก็ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างมากมาย
รวมถึงประชาชนจำนวนมากที่ได้ร่วมเดินทางมาไว้อาลัยครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับนายสงวนสหวงศ์คุณพ่อของคุณปอทฤษฎีก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังการสูญเสียลูกชายไปเมื่อวันที่

โดยเปิดเผยว่าครอบครัวเข้มแข็งขึ้นมากหลังจากได้รับกำลังใจจากประชาชน
ทั้งที่หลั่งไหลมาร่วมไว้อาลัยและส่งความปรารถนาดีมาจากทั่วทั้งประเทศ
รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืองานบำเพ็ญกุศลศพของปอทฤษฎี
พร้อมกับกล่าวนะครับว่าจะดูแลโบแวนด้าและน้องมะลิทายาทของลูกชายให้เติบโตอย่างที่ปอตั้งใจและวางแผนไว้
โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา รวมถึงสานต่องานเพื่อสังคมที่ลูกชายเคยทำไว้ก่อนหน้านี้
ถามว่าพี่โบกลับมารีหูพี่ปอไหม มัน
มันก็สุดห่วงนะฮะทั้งพ่อทั้งแม่
ทุกคนก็คือมันมีคำตอบอยู่แล้วในเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเขาคงว่า ทุกคนก็รัก อะไรพี่ปอ
ตัวมะลิเองเนี่ย กับโบนั้นก็คือปอ
เพราะฉะนั้นมะลิกับ โบก็ต้องเป็นครอบครัวครอบครัวพ่อ ตลอดไป
สิ่งที่ปอเขาคิดไว้ว่าจะทำให้กับมะลิอย่างไรเนี่ย เราก็จะรับ
เลี่ยงไม่ได้ยังปฏิเสธไม่ได้
แต่เราก็มีอะไรที่มันมาให้กับเรา

โดยเฉพาะความรักจากประชาชน
คนในวงการทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักแสดงร่วมกันทั้งทีมงานอะไร

นี่คือสิ่งที่เราดีใจมาก
นะว่าเพื่อนในวงการผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการไม่ทอดทิ้ง
แล้วโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม นี่ยิ่งจะมากันมาก
จากนั้นพ่อของปอยังเปิดเผยถึงเหตุการณ์ในวันเคลื่อนร่างลูกชาย
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปประกอบพิธีทางศาสนา

โดยระบุนะครับว่าทางครอบครัวสหวงไม่ได้ติดใจการทำงานของสื่อมวลชน
เพราะเข้าใจดีว่าทุกคนต่างทำหน้าที่
มาโดยตลอด ใช่ไหมครับ แต่วันที่เกิดที่รามาตอนวันที่เราจะพาพี่ปอกลับนั้นผมว่าเนื้อที่มันจำกัดและประการหนึ่งคนมากแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คงเป็นที่นักข่าวแล้วเนาะก็อยากได้ข่าว ก็อย่างที่ปรากฏกันก็ไม่เป็นไรครับทางครอบครัวก็ไม่ไม่ไม่ไม่ติดใจอะไรเพราะว่า มันชุลมุนมันมันมันก็ต่างคนต่างทำหน้าที่มันอาจจะเลยอะไรไปหน่อยก็ก็ก็โอเคครับ
ต่อไปก็ให้น้องๆระวังเอากันแล้วกันนะครับครับ

ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกของคุณพ่อสงวนสหวงแบบเต็มๆได้นะครับ
ทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ